อย่างที่ทราบกันค่ะว่าพี่โอวรุษอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน
เป็นพระเอกขวัญใจของใครต่อใครหลายต่อหลายคน
รวมถึงบทบาทพิธีกรและก็นักแสดงมากความสามารถนะคะ
เรามาติดตามประวัติคร่าวของพี่โอวรุธกันหน่อย
กว่า สามสิบ ปีที่โลดแล่นอยู่ในวงการนี้ค่ะ
โอวรุธเข้ามาในวงการบันเทิงตั้งแต่ปีพศสองพัน
เป็นที่ด่งดังจากผลงานภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมในบทโกโบริค่ะ
และเรื่องนี้เองค่ะทำให้เขาได้รับรางวัลพิเศษ
ตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายชายนั่นเองค่ะ
เล่นคู่กันกับคุณจินตราสุขพัฒน์นั่นเอง

อกจากนี้ยังเป็นพิธีกรทางโทรทัศน์หลายรายการด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นรายการกรุสมบัติลุ้นแล้วรวยเกมนักชิมสะบัดช่อ
ดาราพาตะลุยโอโนโชว์ละครที่ผ่านฝีมือกันมานะคะ

ภาพยนตร์ สิบเจ็ด เรื่อง รวมไปถึงงานพิธีกรอีก สิบสี่ รายการนั่นเองค่ะ
ในอดีตค่ะพี่โอเคยได้รับฉายาว่าเจ้าชายสายเสมอ
เนื่องจากว่ากิตศัพท์ที่ได้รับรู้กันดีนะคะว่า
ในการอยู่ในวงการบันเทิงพี่โอวรุธอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการบริหารเวลานิดนึง
มักจะมาสายในงานแสดงแล้วก็งานสำคัญต่าง
ก็เลยค่อยหายไปจากวงการบันเทิงภายหลัง
มีการได้รับเตือนจากเพื่อนๆร่วมวงการอยู่บ่อยครั้งด้วยนะคะนั่นก็
เป็นครั้งหนึ่งที่เขาได้เคยมีความผิดพลาดในชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
และชีวิตก็เคยสมรสกับคุณเจษฎาวันจันแดงหรือว่าคุณเก๋

ภายหลังออกมาเปิดเผยว่าตัวเองมีบุตรชายคนโตอีกคนนึง
เกิดจากภรรยาคนแรกอยู่ที่นิวซีแลนด์

ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พี่โอออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า

เนื่องจากว่าตัวเขาติดสุราเรื้อรังค่ะ
ต้องได้รับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เขาต้องอำลาวงการบันเทิงอย่างถาวรในครั้งนั้นค่ะ
ณวัดดอยแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อทดแทนพระคุณบิดามันดานะคะ
งานนี้ก็ผ่านไปอย่างเรียบง่าย
มีเพียงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวและเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมพิธีเท่านั้นค่ะ
หลังจากช่วงชีวิตที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาลง

เนื่องจากติดสุราเรื้อรังและได้รับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้พี่โอวรุธต้องอำลาวงการบันเทิง
เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน
พี่โอวรุษเริ่มต้นชีวิตใหม่

พยายามหางานป้อนงานให้ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นพี่โอวรุธก็เริ่มมาลงทุนทำอาชีพเสริม
ทำธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม

เพื่อบริการลูกค้าด้วยตัวเองที่บ้านพัก
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
และเมื่อกลางดึกวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานะก็

เพราะว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหางดงเชียงใหม่
หลังจากเกิดอาการชักและหมดสติ
หยุดหายใจค่ะหลังจากนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครพิง

และที่สุดแล้วนะคะก็สิ้นใจเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาค่ะ
เวลาสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ
ก็เป็นภาพที่เรามาประมวลมาทั้งหมด
ให้แฟนนะคะแฟนคลับของคุณโอได้ติดตามกันค่ะ
ส่วนคุณพ่อแรมนะคะหลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่

เป็นกำลังใจครอบครัววรธรรมนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ก็ยังอยู่